คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองมีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง
ขับรถยนต์เสียหลักพุ่งชน
หญิงชราที่เข็นรถเก็บขยะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
จากการสอบสวนคนขับรถ
อ้างว่ามองไม่เห็นว่ามีคนเข็นรถเก็บขยะอยู่ข้างทาง

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลนางสาวสมหมายสุขสุนทรอายุหกสิบสองปี
ที่จอดอยู่ริมถนนลำท่าแดงในพื้นที่หมู่สามตะบนสาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งผู้บาดเจ็บขาข้างซ้ายหักผิดรูปและมีเลือดไหลเต็มพื้น
จึงรีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
จากการตรวจสอบพบรถเข็นเก็บขยะของนางสาวสมหมายจมอยู่ในคลองชลประทาน
ส่วนคนขับรถเก๋งเป็นนักศึกษาสาวอายุ ยี่สิบสอง ปี ของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ยืนร้องไห้ด้วยความตกใจอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
พร้อมกับเปิดเผยว่าเพิ่งกลับจากร่วมพิธีไหว้เสียรพ่อแก่ที่วิทยาลัย

โดยขับมาด้วยความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่มองไม่เห็นว่าผู้บาดเจ็บเข็นรถเก็บขยะอยู่ข้างทาง

เสียหลักพุ่งลงข้างทางถนนสายบ้านบึงพานทอง
ในพื้นที่บ้านหนองแก่ตะบนหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึง
ซึ่งรถคันเกิดเหตุอยู่ในลักษณะพลิกตะแคง
คนขับและผู้โดยสารเป็นหญิงสาวสองคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
จากการสอบถามทราบว่าขับรถมาจากอำเภอพานทอง
มุ่งหน้าไปทำธุระที่อำเภอบ้านบึง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถอีกคันขับแซงขึ้นมาด้วยความเร็ว
จึงหักหลบทำให้รถเสียหลักตกข้างทาง
เพราะดีที่ทั้งคู่รัดเข็มขัดนิรภัย
จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมากนัก
พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนสายบ้านค่ายลูกเสือบ้านโนนทอง

ทำให้นายสุนทรเวียงชมพูอายุ สี่สิบสอง ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่กลางถนน
รถเก๋งมีร่องรอยถูกชนที่ด้านหน้าฝั่งซ้าย
คนขับรถเก๋งซึ่งเป็นเซลล์สาวขายรถยนต์
นั่งร้องไห้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยความตกใจ

ก่อนเกิดเหตุนายสุนทรขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน

จู่ก็ถูกรถเก๋งชนจนกระเด็นไปกระแทกกับกระจก
แล้วตกลงมาบนถนนเสียชีวิต
ส่วนคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน

แต่พอมาถึงถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์

แต่จู่ก็มีรถกระบะคันหนึ่ง
ซึ่งท้ายกระบะบรรทุกสัมภาระมาเต็มคัน

และเตือนใจสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน

เพราะรถคันอื่นก็ติดอยู่บนถนนเช่นเดียวกัน

ชนเด็กนักเรียนบริเวณด้านข้างโรงเรียนแม่ป่าใต้
ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือเด็กนักเรียนชายอายุเจ็ดขวบ

มีบาดแผลบริเวณหน้าแข้งทั้งสองข้าง

ได้เปิดประตูด้านข้างของโรงเรียนออกมาเพื่อที่จะข้ามถนนไปซื้อขนม
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็วจึงเบรกไม่ทัน

ให้เพิ่มความระมัดระวังในการข้ามถนน
ห้ามออกไปซื้อขนมนอกโรงเรียนในช่วงเวลาพัก
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น